คือเมื่อวานนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
พรบป่าไม้พรบป่าสงวนนะคะ
คำถามก็คือแล้ว พญานาค

เออต้องใช้วังพญานาคขออภัย วังพญานาค
วังพญานาคของลุงพลจะต้องยังไงดี

เป็นการปักป้ายประกาศตรวจยึดตามคดีอาญา
จะเป็นข้อความเนี่ยค่ะ ประกาศแปลงตรวจยึดเป็นไปตามกฎหมาย
เป็นพื้นที่ตรวจยึดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงภูพาน
ตามกฎกระทรวงฉบับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ท้องที่บ้านกกอกตำบลกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะ นี่นะคะก็เป็นรายละเอียดข้อความ ครับ
ตามกฎหมายก็ไปปิดป้ายประกาศเอาไว้แบบนี้ลุงพลก็มายืนดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
อืม ก็หน้านิ่งๆเรียบเฉยไม่ได้กังวลอะไร ลุงพลไปชี้จุดให้ด้วย นี่ฮะลุงพล
ให้ปักตรงนั้นตรงนี้อำนวยความสะดวกให้เจ้าหน้าที่ นี่ค่ะอืม
จากนั้นค่ะมีการตั้งโต๊ะแถลงนะคะครับกรณีที่ลุงพลถูกดำเนินคดีอะค่ะ
สามข้อหานะคะ บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยเจ็ด
มาตรา สิบสี่ รวมถึงความผิดตามพรบป่าไม้ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
มาตราห้าสิบสี่ห้ามไม่ให้ผู้ใดก่อสร้างแพ่วถางหรือเผาป่า
กระทำด้วยประการใดอันเป็นการทำลายป่าหรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น
แต่จะกระทำภายในเขตที่ได้จำแนกไว้เป็นประเภทเกษตรกรรมครับ
และมาตรา ห้าสิบห้า ในพรบป่าไม้คือห้ามมิให้ผู้ใดครอบครองป่าที่ถูกแผ้วถาง
การแถลงเนี่ยนะคะทนายความค่ะทนายสมเกียรติโรจนะวรกมล
เป็นคนทำความเข้าใจกับสื่อมวลชนนะคะทนายสมเกียจบอกว่าผมเนี่ยเป็นทนายความอาชีพนะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนครก็มีผู้ใหญ่แนะนำให้มาช่วยเหลือลุงพลหน่อย
มาดูแลเรื่องของคดีเหล่านี้จะดูแลเฉพาะคดีนี้นะคะ
ไม่เกี่ยวกับคดีอื่นเลยนะคะ เท่านั้นเท่านั้นนะคะ คดีป่าสงวนวังพญานาค
ไม่ใช่ทีมงานของทนายรัชพลนะคะคนละทีมกันไม่เกี่ยวกัน
นายรัชพลที่เคยมาปรึกษาให้ลุงพลปรึกษาอยู่ ใช่เพราะตอนแรกที่เห็นข่าวเมื่อวาน
ตอนที่ลุงพลอยู่ที่สพกกตูมตอนแรกเนี่ยเป็นรายงานข่าวในลักษณะที่ว่า
ทนายความที่อยู่กับลุงพลเนี่ยเป็นทีมงานของทนายรัชพล
ที่จะส่งมาช่วย ใช่วันนี้ทนายเองเขาเลยขอชี้แจงว่าไม่ใช่
ผมเป็นทนายในพื้นที่จังหวัดสกลนครไม่เกี่ยวกันใช่นะคะ
ทนายความบอกแบบนี้อย่าเพิ่งตัดสินว่าลุงพลเป็นคนผิดนะ
กรณีเนี้ยคนที่ตัดสินก็คือศาลเท่านั้น ครับ
ส่วนเรื่องของการเปิดรับเงินบริจาคเพื่อสร้างพญานาค
หนึ่งล้านสามแสนบาทที่ได้มาเนี่ยก็มีการก่อสร้างไปตามวัตถุประสงค์แล้ว
ลุงพลไม่ได้ไปหลอกลวงใครคนบริจาคมาก็สร้างให้จริง
และมีเจตนาจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริง
เมื่อวานนี้การสอบสวนลุงพลไม่ได้โอ้โหสอบเครียดนานหกชั่วโมง
เหมือนที่เรานำเสนอข่าวไปนะทนายบอกสอบสวนสิบห้านาทีเองเอาเหรอ
ใช่แต่อยู่สพกกตูมตั้งแต่บ่ายสองครึ่งยันมืดเนี่ยค่ะ เออมาอยู่นานจัง
ทนายบอกว่าไอ้ที่อยู่นานเนี่ยมันเป็นขั้นตอนทางเอกสาร อืม
ลุงพลก็เลยออกมาแบบหน้าตาอิดโรยคือง่วงง่วงกับหิว
สอบปากคำสิบห้านาทีเองทนายบอก
เจ้าที่เขาแจ้งมาอย่างเงี้ยแต่ผมไม่กล้าฟันทงว่าผิดหรือไม่ผิด
คำว่าเจตนา ซึ่งบางทีเราก็ไม่มีโอกาสที่จะไปตอบตรงนั้นได้
คดีนี้อาจจะไปอีกปีหนึ่งสองปีก็ได้ใครจะไปรู้ ลุงพลบอกว่าผม
เป็นชาวบ้านธรรมดาคนนึงไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมาย
ก็รู้แค่ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นป่าสงวนไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ในการครอบครอง
ในส่วนของการก่อสร้างก็จะไปต่อสู้คดีในชั้นศาลนะคะ
ส่วนเรื่องการได้มาของที่ดินแปลงนี้ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าซื้อมา
เป็นความเข้าใจผิดจริงแล้วเจ้าของที่ดินสงสารเขาแบ่งให้
เนื้อที่สองงานสิบสองตารางวา ใช่ค่ะ นี่พื้นที่ตรงนี้นะฮะ
เราเอาภาพมุมสูงมาให้ท่านดูเนี่ยฮะ ลุงพลก็ชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ ครับ
เรื่องของเงินบริจาคในการสร้างพญานาคค่ะหนึ่งล้านสามแสนบาท
ก่อสร้างเนี่ยใช้เงินไปหกแสนบาทค่าช่างสี่แสนค่าอุปกรณ์สองแสน
เงินที่เหลือก็ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินการต่อยังไงดี
ตอนนี้ยังอยู่ในบัญชีนะลุงพลบอกนะคะ
นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วถ้าต้องทุบพญานาคทิ้ง
ลุงพลจะเสียดายไหมครับสิ่งที่ลุงพลตอบก็คือว่ายังไงฮะ
ไม่เสียดาย เพราะไม่ใช่เงินผม เป็นเงิน เอฟ ซี
ก็เชื่อว่า เอฟ ซี ที่บริจาคจะเข้าใจ เพราะมีการก่อสร้างไปแล้วตามวัตถุประสงค์อืม

ใช่ลุงพลตอบแบบนี้ฟังเสียงลุงพลดีกว่าค่ะ
เรื่องกฎหมายไม่ทราบครับ นั่นแหละฮะ ความรู้สึกวันนี้อะค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขามาปักป้ายประกาศยึดแปลงแล้ว ครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ต่างมันจะได้ถูกต้องสักทีครับ
มันไม่ใช่เงินผมครับมันเป็นเงินของเอฟซีหรือแม้กระทั่งคนที่เขาอยากให้สร้างครับ
จริงก็น่าเสียดายนะเป็นผมผมก็น่าเสียดายนะของดีนะ
ก็เกิดขึ้นแล้วครับ มันเป็นประโยชน์แล้วครับ มันอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
ใช่ครับเพราะทุกอย่างมันเป็นผลงานออกมาแล้วครับ
พี่ เข้าใจครับเข้าใจ
คุณผู้ชมคะวันนี้มีเจ้าหน้าที่แขวงการทางมุกดาหารกรมทางหลวงลงพื้นที่บ้านลุงพลนะคะ
นำเอกสารแจ้งเตือนร้านค้าที่บริเวณตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
ก็ต้องถอยร่นออกจากพื้นที่ทางหลวง
อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปนะคะก็ต้องวัดระยะจากเส้นแบ่งกึ่งกลางถนนออกมาเก้าเมตร

ครั้งนี้เป็นการแจ้งเตือนนะคะให้เวลาสิบห้าวันนะคะ
ถ้าฝ่าฝืนจะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
กลุ่มผู้ค้าบางรายโต้แย้งว่าโอ้โหสิบห้าวันมันไม่ทันหรอก
ที่บอกว่าถ้ามันจำเป็นจริงถ้าไม่ทันจริงเขาก็จะขยายเวลาให้
แต่ประเด็นคือคุณต้องลื้อนะคุณต้องมีความตั้งใจในการลื้อถอนนะ
คุณจะบอกว่าสิบห้าวันไม่ทันแต่คุณไม่ขยับอะไรเลยไม่ลื้อเลยเนี่ยมันไม่ได้นะคะ
นอกจากนี้ค่ะบริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีอะค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยกไม้มะค่าแต้ไปแล้วนะคะ ครับ
แต่คนก็ยังไป เยอะเลยไปกราบไหว้กันค่ะ อุ้ยนี่เหรอ
วันนี้มีนางรำจากอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครสิบคน
มีพินมีกลองยาวมารำแก้บน

ไม่อยู่แล้วแต่เขาก็รำแก้บน

จะนำนางรำมาแก้บนรำถวาย

แรกคิดว่าเป็นไม้ตะเคียนตอนหลังเป็นไม้ มะค่าแต้เจ้าหน้าที่ก็ยกไปแล้วนะ แจ้งข้อหาลุงพลครอบครองไม้ห่วงห้ามไปรู้สึกตอนนี้เขาจะไปหาท่อนไม้อะไรสักท่อนหนึ่งมาวางๆไว้นี่แหละ แล้วก็บอกว่าเจ้าแม่โสระพีก็ยังอยู่อะไรประมาณอย่างเนี้ย ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะ นะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม อืม ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
เอาผิดคดีลุกป่ากับลุงพลแล้วเนี่ย
สิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้อย่างแน่นอนหากพิสูจน์ได้ว่าสถานที่ดังกล่าว
สร้างขึ้นมาเพื่อมอมเมาหลอกลวงประชาชน ก็คือคดีการฟอกเงิน
ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้พื้นที่ที่มีการก่อสร้างพญานาค
และสารเจ้าแม่โสระพีเจ้าแม่ตะเคียนอะไรเนี่ย
อัจฉริยะบอกว่านี่คือการสร้างความงมงายให้กับชาวบ้าน
และในตอนนี้ตำรวจป่าไม้ได้ยึดได้อายัดพื้นที่ทั้งหมดไว้แล้ว
ขอเตือนว่าหากมีใครเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าวโดนข้อหาบุกรุกแน่นอน
และหากโดนคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินจริงทรัพย์สินทุกอย่าง
พื้นที่ทุกอย่างของลุงพลต้องถูกอายัดไว้เพื่อตรวจสอบด้วย
ส่วนหลังจากนี้จะต้องลื้อถอน รูปปั้นพญานาคและสิ่งก่อสร้าง
ต่างในพื้นที่ออกหรือไม่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่
อัจฉริยะบอกว่าการสร้างความน่าเชื่อถือ ด้วยการก่อสร้างสถานที่
แล้วก็อาศัยความงมงายของชาวบ้านโดยใช้ชื่อเสียงที่ได้มา
หากทำสำเร็จจะสามารถสร้างเงินให้กับเจ้าตัวอีกจำนวนมหาศาล
จึงมีความจำเป็นต้องเดินหน้าเอาผิดให้ถึงที่สุด
ตามมาตราสามวงเล็บสิบห้านะครับแล้วก็มาตราห้าแล้วก็มาตราเก้า
ซึ่งมีบทลงโทษตามมาตราหกสิบนะครับในคดีบุกรุกป่าสงวน
ถ้าตัวบุกลุกป่าสงวนมีความผิดเนี่ยก็จะมาโดนข้อหาฟอกเงินอีก
ก็จะมีเรื่องของการสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงิน
แล้วก็จะมีเรื่องอื่นตามมานั่นก็เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่แล้ว
คือมันมีเงินที่นอกระบบเข้ามาไง ที่เราเชื่อว่าเป็นของนายทุน
ที่เข้ามาเพื่อเพื่อสร้างตรงนี้พญานาคให้เป็นพุทธภานิช
แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าลำพังเขาเองคิดไม่ได้หรอกว่า
จะต้องสร้างแบบนี้สร้างแบบนี้จัดสถานที่แบบนี้
แล้วก็มีสารตะเคียน มีสารมีพวกรูปปั้นอะไรต่างๆคิดไม่ได้หรอก มันต้องมีคนวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ถามไปยังทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มนะฮะ ซึ่งเป็นทนายความที่จะมาช่วยลุงพลเกี่ยวกับเรื่องคดีนะครับทนายตั้มบอก
ว่าก็ทั้งคดีน้องชมพู่หรือว่าบุกรุกป่าสงวนอะไรพวกนี้แม้ว่าจะยังไม่ได้รับปากเต็มร้อยนะฮะแต่ทนายตั้มบอกว่าตอนนี้ตัวทนายตั้มเอง
อยู่ในช่วงกักตัวโควิดสิบเก้าให้ถูกต้องก่อน
คือตอนนี้กำลังพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
อยากจะลงพื้นที่กกอก เพื่อจะไปดูภูเหล็กไฟนะครับ
หลังจากกักตัวเสร็จจะไปหมู่บ้านกกอกเพื่อไปหาลุงพลกับป้าแตน
ทนายตั้มบอกว่าขอเวลาตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ
คดีน้องชมพู่ข้อมูลของลุงพลป้าแตนทั้งหมดก่อน
แล้วอยากขึ้นภูเหล็กไฟไปจุดที่เจอศพน้องชมพู่ด้วยตัวเอง
และการรับฟังข้อมูลจากพยานคนหนึ่งของลุงพลที่ทนายตั้มอ้างว่า
ตำรวจไม่เอาพยานคนนี้ไปสอบสวนไม่ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่เนี่ย
พยานคนนี้ทนายตั้มบอกว่าเป็นพยานสำคัญ
ที่จะช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับลุงพลได้
ส่วนหนึ่งแล้วก็พยานเนี่ยนะครับอยากจะคุย ดูพยานหลักฐานทุกอย่างนะครับแล้วก็ยิ่งทราบมาว่ามีพยานบางคนเนี่ยกลับคำให้การผมว่ามันยิ่งน่าสงสัยทำไมถึงกลับ
เพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาเกือบจะปีแล้ว

แปลว่าตำรวจไม่เคยสอบสวนพยานคนนี้เลยที่ทนายตั้มรู้เหรอฮะ ก็ถ
เท่าที่ได้ได้พูดกับคุยกับลุงพลนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าได้มีการสอบสวนแล้ว
ผมคิดว่าชาวบ้านน่าจะรู้แล้วแหละนะครับ
ว่าใครไปสอบยังไงบ้าง
แนะนำอะไรกับลุงพลบ้างฮะ
เมื่อวานลุงพลยุ่งนะแต่ว่าได้คุยกับป้าแตนอยู่ตลอดเวลานะ
ตอนที่ถูกแจ้งข้อหาแล้วก็มีการประกันตัว
ถ้าเกิดอยากจะฝากลุงพลก็ว่าช่วงนี้นิ่งก่อน
นะครับ นิ่งๆก่อนนะครับ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองครับ
คุณผู้ชมคะถ้าจะพูดถึงเรื่องของพญานาคนะคะ
ที่ลุงพลได้สร้างไว้แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้

นะคะเพราะว่าไปสร้างในพื้นที่ป่าเนี่ยนะ
คนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาค
นักแสดงหนุ่มอย่างคุณเอพระสินนะคะ
เคยให้สัมภาษณ์กับเราตั้งแต่เมื่อวานแล้วในเรื่องนี้นะคะ

คุณเอกพระสินมองเรื่องนี้ยังไงลองฟังดูค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเชื่อในเรื่องของเทววิทยานะครับ
เทพจะใช้มนุษย์ในการทำอะไรบางอย่าง
เพราะฉะนั้นการที่มนุษย์ฉุกคิด
ว่าตรงนี้มันอาจจะเกิดอันตรายหรือเปล่า
หรือแม้แต่เรื่องกฎหมายที่เข้ามาควบคุมดูแลเนี่ย

เรื่องของบุญบารมีไม่ถึงวาสนาไม่ถึงสร้างไม่ได้
ตรงนี้ผมว่ามันคนละเรื่องกัน
ถ้าบุญบารมีมากวาสนามากแต่สร้างผิดที่ผิดทาง
ผิดกฎหมาย ตรงนี้ก็สร้างไม่ได้เหมือนกัน

คนเร็วที่สุดในโลกก็สามารถสร้างสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ให้คนเคารพได้

บางทีผู้สร้างทำอะไรมาเยอะแยะ
แต่ว่าสร้างเพื่อล้างบากล้างกรรมก็มี

ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมสุดท้ายแล้ว ทำอะไรได้อย่างนั้น
เราก็จะดูกันว่าคนที่บูชาพญานาคถ้าทำความดีเนี่ยก็จะฝึกความสำเร็จ
แต่ถ้าบูชาพญานาคแล้วไม่ใช่คนดี
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นผลของการกระทำนั้นในเร็ววันนี้ครับ